ดูความหวังกันบ้าง จ้องเลยอีก สามถึงสี่ วันนะคะ จับจ้องเลยฮะ
ถึงวันแห่งความหวังนักเสี่ยงโชคทีนี้ก็อยากจะพาไปดูกันหน่อยนะคะ
ว่ามีตัวเลขอะไรสะสมเอาไว้ลุ้นรางวัลกันบ้าง
ไล่เลี่ยงกันดูเลยดีกว่าค่ะ เป็นบรรยากาศภายในวัดใหม่โคกมะรุมนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้อยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เรียกได้ว่าคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มคุ้นตาผู้หญิงคนนี้แหละ
ดีเจจ้าจ๋า ดีเจจ้าจ๋าใช่ไหม
เออดีเจจ้าจ๋านี่อยู่อยู่ที่
เป็นพิธีอะค่ะเขากำลังทำพิธีอยู่
เป็นพิธีรับขวัญพ่อปู่ทรายทองต้นตะเคียนขนาดใหญ่
ราวสักสี่คนโอบโอ้โหใหญ่มากๆอะค่ะ
สิบเอ็ด เมตรเนี่ยนะคะความยาว ที่นำมาจากบ่อทรายร้าง
และที่เห็นอยู่นี่อย่างที่บอกไปก็คือดีเจจ้าจ๋านางวันนางามจริงนะคะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยโอ้โหไปร่ายรำเข้าพิธีบวงสรวงด้วย
แล้วก็มีการถือกระบองสีแดงด้วย
จากนั้นเชื่อว่าพ่อปู่สายทองเนี่ยจะไปเข้าแฝงร่างดีเจจ้าจ๋า

ซึ่งอะก็ก่อนมองกันให้ดีนะคะว่าเป็นเลขอะไร ไม่
คือสู้ตายไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลข

ก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งไปให้ส่งต่อกันอย่างคึกคักทีเดียว
บางก็มองว่าเอ๊ะชูแบบนี้นะมันเป็นเลข

ไม่ไปถือว่าไม่ได้นะ
คนก็แห่ไปขอโชคลาภกันไม่ขาดสาย
แหละครับแน่นกันทุก

เพราะว่ามันเกิดทุกวันแต่มันก็ไม่ทุกวันอะนะ
ใกล้วันที่จะออกก็จะไปกันเนี่ยทุกช่วงไง
ช่วงเวลานะฮะโดยเฉพาะในจุดที่มีการตั้งกุมารน้องก้าวเลิฟเอาไว้เนี่ยนะ
กุมารทองเลิฟเนี่ยนักเสียงโชคก็ไปกระซิบ
นี่เป็นวิธีใช่ไหม เออแม่ขอ
นะลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่ขอสักงวดนี้นะ
อะไรอย่างนี้นะกระซิบกันไปแถวก็ยาวเหยียดเลยนะ

เขาต้องเอาแบงค์ยี่สิบเขาต้องเตรียมแบงค์ยี่สิบของตัวเองไปแล้วก็เอาไปแลกเอาไปแลกมา
นายวัยซีเนี่ยซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์
นี่คนนี้นายวายสี่เคยเดินทางมาขอพรจากกุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟ
แล้วประสบความสำเร็จด้านธุรกิจ

เขาประสบความสำเร็จด้านธุรกิจสมดังปรารถนา
พอขอเสร็จปุ๊บกลับไปที่สิงคโปร์
เขาก็ไปซื้อเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ของสิงคโปร์ด้วย
ลองดูซินอกจากธุรกิจมันโอเคแล้วเนี่ย
ที่ว่ากันว่าน้องเขาให้โชคเรื่องของตัวเลขเนี่ยจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งที่สิงคโปร์
อุ้ยให้โชคแบบ เออข้ามประเทศอะ

สุดท้ายเขาบอกว่าโอ้โหเขาเชื่อแล้วเชื่อจับใจว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของกุมารทองน้องก้าวเลิฟอย่างแน่นอน

กลายเป็นมาศรัทธากุมารทองน้องก้าวแล้วนะ

ทำไมมืดมืดดำ อะไรเนี่ย มี แปดมีเจ็ดมีสามใช่ไหม เออนะฮะเขาชูมาสามนิ้วเขาบอกว่า มีเจ็ดมี สาม
เขากระซิบมาเพื่อขอให้น้องกุมารทองน้องก้าวเลิฟให้โชคครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
เขาก็เลยหยิบมาสามเลขนี้ก็คือมีอะไรนะแปดมีเจ็ดมีสาม
ใช่ไหมใช่ค่ะเออนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็แล้วแต่ละกัน
จุดนี้คุณบอกว่าไปไม่ไปไม่ได้จุดนี้ลักษณะเหมือนกันเลยถ้าไม่ไปคือผิด
คำชโนธค่ะ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ยังมีนักเสี่ยงโชคไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาคึกคักค่ะ
เฉพาะต้นมะเดือด้านหลังนู้นกับต้นไซล้มคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ
นั่งจดนั่งจ้องกันแบบอืมถ้าไม่ได้ไม่กลับอะ
แต่ก็มีน้องนักเรียนช่วยอธิบายเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดนะ
เมื่อก่อนนี้ไม่มีโซ่นะคือเข้าไปนั่งใกล้แล้วก็ไปถูเขา
คือผมเคยไปจุดนี้นะแต่ก่อนที่ไม่มีโควิดนะจุดนี้แทบจะเข้าไปไม่ถึงเลย
เพราะคนจะแน่นทุกตารางนิ้วคือจะเอามือพยายามไปถูตรงลากของต้นไม้
เอามีความพยายามกันแต่ตอนนี้มีโซ่แล้วนะคะ
ก็ใช้วิธีถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ค่อยไปขยายส่องหาเลขทีหลัง
เขาบอกว่ามันไปในทิศทางเดียวกัน
เขาบอกคล้ายศูนย์ศูนย์มาเลขเบิ้ลมาเลขเบิ้ล
ส่วนที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะก็มีนักเสียงโชค
มองเห็นเหมือนกันเขาบอกว่าเห็นตัวเลขห้าศูนย์สามนะ ก็เป็นจินตนาการนะคะ ค่ะ บางคนถ่ายรูปเห็นบอกว่าถ่ายจนชำนาญเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งต่อกัน
ไปลุ้นโชคนะคะ ไปต่อกันที่ภาคเหนือกันหน่อยค่ะ พาไปที่วัดเชียงทองที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ชาวบ้านเขาก็ไปไหว้
ขอโชคลาภจากแท่นหินโบราณทรงแปดเหลี่ยม
กว้างในสิบนิ้วยาวสิบห้านิ้วคาดว่าอายุเนี่ยร่วมพันปีแล้วค่ะ
แล้วก็มีการเสี่ยงทายด้วยมีการนำเหรียญชนิดต่างมาวางเอาไว้
คือวางแบบไม่ให้ล้มอะค่ะเขาบอกว่าหากใครทำได้
ก็เชื่อว่าจะได้รับโชคลาภสมใจก็เลยพยายามไปวางกันใหญ่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณวางได้ไหม เออเออเออเออเออวางแบบไม่ให้ล้มลงมานะคะ เดี๋ยวต้องลองไปดู
จากนั้นวางเหรียญแล้วก็ไปใช้แป้งฝุ่นโรยบนแท่นหิน โอ้โห ขาวโพลนแล้วสิคะ

โรยกันแบบนี้เลยนะคะโรยเสร็จใช้มือลูบๆถูๆบนแท่นหินค่ะ
เลขสามเลขห้าอะไรประมาณนี้ค่ะหกอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าใครชอบเลขไหนแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ
นี่แหละ นะครับ อ่าใช่ อะปิดท้ายกันอีกที่หนึ่งค่ะ
นะคะอันนี้เป็นเจ้าของฉายาเขานะคะ อืม
ล่าสุดเนี่ยเขาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก บอกใบ้เลขเด็ด
ที่เขาซื้อมาค่ะพร้อมเขียนข้อความว่า

เมื่อเช้านี้ครับงวดสิบหกกรกฎาคมชอบเลขหก
ระหว่างสองกับเจ็ดโปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยง
เบาๆนะครับอย่าซื้อเยอะอย่างผม
คำว่าระวังสองกับเจ็ดนี่คือ
ระวังว่ามันจะออกหรือว่า ยัง
ระวังอย่าซื้อเยอะอย่างผมผมซื้อเยอะมากนะคะ
แต่ว่าเลขสองเลขเจ็ดเลขต่างที่ให้มาเนี่ย
แสดงความเห็นจำนวนมากส่วนใหญ่ก็บอก
เลขอะไรเนี่ย สีแดงเนี่ยเลขอะไรเนี่ย

ต่อกันเลยครับมันมีเรื่องราวเหลือเชื่อนะ
มีคุณยายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของที่
มาขุดขยายสระน้ำ ขุดไปขุดมาไปเจอต้นตะเคียนฝังอยู่ก้นสระ
พอกลับไปบ้านไปนอนฝันแม่กับลูกไม่น่าเชื่อตื่นมาพูดกันเอง
ฝันเหมือนกัน ฝันเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูกคือในฝันเห็นตัวเลข ทั้งคู่ คืออะไร พี่
ไม่น่าเชื่อนะต้นตะเคียนต้นนี้ถูกค้นพบในที่ดินของคุณยาย
ชื่อว่าคุณยายพยงอินทรพินิษฐ์อายุแปดสิบสองปีบ้านเลขที่สิบห้าหมู่เก้า
ตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
คุณยายพยงเขาบอกว่าเขาเจอต้นตะเคียนท่อนนี้
หลังจากที่จ้างรถแบ็คโฮลมาขุดสระขยาย
คือเดิมมันก็เป็นสระแคบพอฝนตกมามันเก็บน้ำได้น้อย
หน้าแรงน้ำก็ไม่มีก็เลยอะไหนมันเป็นที่เราเองเนอะ
ก็จ้างแบ็คโฮลมาขยายสระเวลาฝนตกมาจะได้มีน้ำเก็บเอาไว้
ปลูกผักปลูกข้าวอะไรก็ว่ากันไปให้มันลึกกว่าเดิม
เนื่องจากว่าหน้าแรงน้ำมันก็ไม่พอลดพืชผักที่ที่ต้องปลูกนะครับ
ก็สั่งรถแบ็คโฮลเอาขุดไปสักสิบสองเมตรแล้วกันนะให้มันลึกไปเลย
รถก็ขุดไปขุดไปจังหวะที่แบ็คโฮกำลังขุด
มันไปโดนอะไรกึ๊กกึ๊กกึ๊กมันมันขุดลงไปไม่ได้ เออไปกระแทกของแข็งอะไรบางอย่าง ไปต่อไม่ได้
เหมือนท่อนไม้ช่างก็เลยเออเดี๋ยวขยับไปข้างแล้วกัน
พบว่ามันกลายเป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ยาวสามสิบสองเมตร เออยาวมาก
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสักเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร
คุณยายพยงก็ลงไปดูโอ๊ยมันต้นตะเคียน
เออก็จุดทูบเลยขอเข้ามาขอยกท่อนขึ้นมาหน่อย
เอาไว้ขอบสระนะหลังจากที่ยกท่อนไม้ขนาดใหญ่อันนี้ขึ้นมาแล้วปรากฏว่า
มันมีน้ำผุดขึ้นมาอย่างไม่น่าเหลือเชื่อคุณผู้ชม
น้ำผุดก็เลยคาดว่าท่อนตะเคียนนี้อาจจะไปปิดบังตรงที่มันเป็น ทางน้ำไว้ตาน้ำไว้แต่แรก ทางน้ำ
พอขุดออกมาปุ๊บน้ำก็ผุดขึ้นมาที่บ่อเลยกลายเป็นน้ำผุดขึ้นมาเองเลย
ทีนี้ตามธรรมเนียมนะฮะพอมีการพบต้นตะเคียนในที่ดินของใคร
เจ้าของที่ต้องเป็นคนจุดทูปบูชาขอโชคลาภนะฮะก็นี่จุดทูปกันไป
เป็นความเชื่อว่าต้นตะเคียนพอเจอปุ๊บ
ก็จะมีเจ้าแม่เนี่ยไปสิงสถิตอยู่นะครับลายสวยทีเดียวเห็นไหม
ขอเข้ามาแล้วก็ขอโชคขอลาบด้วย

เดี๋ยวจะทำหลังคาถวายให้เจ้าแม่นะ
และให้เจ้าแม่อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเลยนะ
แล้วก็บอกกล่าวเจ้าแม่ถ้าเกิดเจ้าแม่มีจริง

ถ้าเกิดว่าต้องการจะให้เอาไปไว้ที่วัดก็มาบอกแล้วกัน

คือตัวเองพอจุดทูปเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปนอน
ลูกผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นลูกนะ

ฝันเห็นตื่นมาเล่าบอกแม่

ลูกเห็นสองแปดแม่เห็นแปดสอง
ตื่นมาเอาตกใจทำไมฝันเหมือนกัน

เจ้าแม่ตะเคียนคงอยากจะให้

หรือเอาไปอยู่ที่วัดอะไรก็แล้ว
แต่ถ้าเกิดถูกก็เดี๋ยวจะทำตามที่รับปากกับเจ้าแม่เอาไว้

อืม สอง กับเจ็ด เดี๋ยวระวัง ไม่ใช่

นะเพิ่งจะกลางเดือนเดี๋ยวจะไม่มีเงินพอใช้สิ้นเดือนนะครับแต่ถ้า